ช่วงนี้อากาศในบ้านเราเนี่ยร้อนร้อนจริงๆนะคะเรือนขวัญว่าไหม่ แต่ ใชเออ
แต่สิ่งที่ทำให้อุณหภูมิในบ้านเราร้อนยิ่งขึ้นไปอีก
นั่นก็คือการออกมาสลัดผ้าถ่ายแบบอวดหุ่นเซ็กซี่ของสายป่านอภิญญา
นักแสดงสาวมากฝีมือคนนี้นะคะ
อกจากจะไซส์มินิแล้วเธอยังซ่อนความเผ็ดร้อนไว้อีกด้วย
บอกเลยว่างานนี้หนุ่มมีใจละลายอย่างแน่นอนค่ะ
ทำเอานุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ตะลึงกันเป็นแถว
เมื่อนักแสดงสาวมากฝีมือสายป่านอภิญญา
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ใช่ผู้หญิงแนวอกไซส์บิ๊ก
แต่เมื่อเห็นภาพแล้วก็ต้องยอมรับจริงว่าเธอเป็นคนมีเซ็กแอปเพียวสูง
ด้วยเสน่ห์แววตาที่ชวนให้หลงไหล
และพร้อมจะดึงดูดให้ต้องมนต์สะกดอยู่ตลอด
งานนี้ดูท่าสาวไซมินิจะยกให้เธอเป็นไอดอล
เรื่องความเซ็กซี่เผ็ดแบบพริกขี้หนูร้อยเม็ดซะแล้วล่ะค่ะ